กลับมาช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่
สโมสรทหารบกวิภาวดีรังสิตใกล้กับออฟฟิศนี่เอง
คุณผู้ชมค่ะวันนี้รัฐบาลคอสชเชิญพักการเมืองหน้าเก่าและหน้าใหม่

มาพูดคุยรับฟังความคิดเห็นแนวทางการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นตามรถแมพ

มาชี้แจงเรื่องนี้นะคะรวมทั้งพักต่างจะมีโอกาสได้พูดคุย
ได้สอบถามเกี่ยวกับกฎหมายพักการเมือง
กฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

ก่อนจะถึงรถแมพกุมภาพันธ์ปีหน้าทำอะไรได้บ้างพูดคุยกันแน่นอนในวันนี้นะคะ

จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดเข้ามานะคะ
จากสโมสรทหารบกวิภาวดีค่ะ

หลังใช้เวลาเกือบสามชั่วโมงนะคะ
การหารือระหว่าง เจ็ดสิบสาม พรรคการเมืองและตัวแทนรัฐบาลคอสช.
ที่นำโดยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณก็เสร็จสิ้นลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ห้องมัควานรังสรรค์ภายในสโมสรทหารบกวิภาวดีนะคะ
ถูกใช้เป็นสถานที่ประชุมหารือระหว่างรัฐบาลคอสช.

คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูลหรือกรท.
และตัวแทนพักการเมืองทั้งเก่าและใหม่จำนวน เจ็ดสิบสาม พรรค

เกี่ยวกับการเตรียมการจัดการเลือกตั้งทั่วไป
มีสามพักการเมืองไม่เข้าร่วมหารือคือพักเพื่อไทย
พักอนาคตใหม่และรวมพลังประชาชาติไทย
นอกจากนี้นะคะยังมีตัวแทนพรรคพลังประชารัฐสามคนร่วมสังเกตการณ์

มีนายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
นายสุภาชัยสมเจริญประธานกรกตและนายประพันธ์ในโกวิท
เป็นตัวแทนกรทร่วมรับฟังและชี้แจงขั้นตอนข้อกฎหมาย
ที่เกี่ยวข้องในการเดินหน้าจัดการเลือกตั้ง
ตัวแทนพักการเมืองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพักประชาธิปัตย์
และพักชาติไทยพัฒนานะคะก็เปิดเผยก่อนการประชุม
โดยเห็นตรงกันว่าต้องการความชัดเจน
เกี่ยวกับการคลายล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรม
โดยเฉพาะการประชุมใหญ่การจัดตั้งสาขาพัก
สำหรับการหารือวันนี้นะคะไม่อนุญาตให้ผู้เข้าร่วมหารือทั้งหมด
นำโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์สื่อสารทุกชนิด
เข้าไปภายในห้องประชุมโดยเด็ดขาด
ให้ฝากไว้กับเจ้าหน้าที่ด้านหน้า
และรับคืนหลังเสร็จการหารือค่ะ
และขณะนี้นะคะรองนายกวิษณุเครืองามอยู่ระหว่างการแถลงข้อสรุปของที่ประชุม
ให้กับสื่อมวลชนได้รับทราบค่ะ
แต่จากการเปิดเผยของนายจุลินลักษณะวิสิทธ
รองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะบอกว่า
ในที่ประชุมได้ชี้แจงว่าการเลือกตั้งยังคงเป็นไปตามรถแมพคือ สาม
นั่นก็คืออยู่ในขั้นตอนการทูลเกล้ากฎหมายลูกสามเดือนนะคะ
และรอการประกาศใช้กฎหมายลูกอีกสามเดือน
และเข้าสู่ช่วงของการเลือกตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบวัน
โดยจะมีการคลายล็อกให้พักการเมืองทำกิจกรรมได้
ในช่วงของการรอกฎหมายลูกประกาศใช้ เก้าสิบ วันค่ะ

รายงานสดจากสโมสรทหารบกวิภาวดีค่ะ

สรุปแล้ววันนี้มี เจ็ดสิบสี่ พักการเมืองเดินทางมา
รับฟังความคิดเห็นแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกับคสชเนี่ยนะคะ

เพื่อไทยอนาคตใหม่รวมพลังประชาชาติไทย

ซึ่งก็มีแนวโน้มว่าจะไม่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ